มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้

เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าสัปดาห์นี้
งานออกพรรษาที่สุราธานี
เขามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลย

ทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวนั่นเอง
เมื่อวานนี้เราให้ดูบรรยากาศกันไปเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่ง

ก็ยังมีบรรยากาศที่เป็นไฮไลท์อีกนะคะ

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันต่อเลย
ความยิ่งใหญ่อลังการของงานประเพณีชักพระ

เขามีการลากรถพนมพระ
ทั้งทางบกและทางน้ำเลยค่ะ
ประเพณีการลากชักรากลดพนมพระทางบก

จากรถพนมพระที่ได้ประดับตกแต่งสวยงามแล้ว

ส่วนแรกนะคะที่ให้ดูกัน

ส่วนแรกที่ต้องมีประกอบอยู่
นั่นก็คือนางรำค่ะคุณ
นางรำแต่ละวัดเนี่ยเขาจะมีนางรำ
ซึ่งก็จะมีการออกมาฟ้อนรำร้องรำทำเพลงจัดเต็มกันเต็มที่

นางลากจะช่วยกันลากรถพนมพระ
ไปตามถนนให้กับประชาชนร่วมทำบุญตลอดทางแบบนี้

สำหรับให้ประชาชนมาร่วมทำบุญ
ถ้าทำครบขบวนก็จะได้ทำบุญถึงหนึ่งร้อยสามสิบวัดเลยทีเดียว

และส่วนสุดท้ายส่วนที่สี่ก็คือ
พระสงฆ์บนรถพนมพระนะคะ
ก็จะมาคอยรดน้ำมนต์ให้ศีลให้พรแก่ประชาชนสองข้างทาง
ซึ่งทั้งหมดนี้แต่ละวัดก็ตั้งใจตกแต่งและจัดแสดงออกมา
อย่างสวยงามอลังการมาก
และก็เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยทีเดียว

นี่สวยงามใช่ไหมคะ
อกจากนั้นภายในงานก็มีการจัดการแข่งขัน
เรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
ซึ่งแน่นอนแหละค่ะคุณผู้ชมมียอดฝีพายจากทั่วประเทศ
มาร่วมชิงชัยกันอย่างเต็มที่แบบนี้
เอาบึดจะบึดจะบึดจะบึดไปเลย
แล้วก็มียอดฝีปากนักภาคจากทั่วทุกจังหวัดมารวมกัน
โอ้โหนี่ค่ะงานแบบนี้มันสนุกสนานมากจริง
และไฮไลท์สำคัญก็คือช่วงเย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
นี่คือความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการของการแสดงแสงสีเสียง
ประกอบการชักลากเรือพนมพระทางน้ำที่ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนะคะ
สวยงามอลังการขนาดไหนเรามีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพี่น้องชาวใต้
และจัดสืบทอดกันมาต่อเนื่องกว่าร้อยปีแล้วค่ะ
โอ้โหงานใหญ่จริงนะคะ
ครับงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาว
ความยิ่งใหญ่ของงานปีนี้เรานุ่งปาเต้ออกมาชักพระแข่งเรือยาวกันนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียง
วันนี้ก็เรือพนมพระก็ทุกคนทุกหมู่บ้านทุกหมู่เราได้ออกมา
เชิญเรือพระทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ลำมาให้ทุกคนทุกท่านมาทำบุญร่วมกัน
เราเชิญพระตั้งร้อยสามสิบวัดมามาทำบุญในหนึ่งวันไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
แล้วก็เรายังมีการแข่งขันเรือยาวนะครับ
เรายังมีการพุ่มพระป่ายิ่งใหญ่มีการแสดงกันยิ่งใหญ่ต่างๆ มากมายนะครับ
เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ได้มาเที่ยวอีก เรายังมีรถรถพนมพระเรายังจอดจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
เรายังมีการแข่งขันเรือยาวกันอีกครับ
ก็จึงขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวมาชมได้อีกนะครับ
อย่างที่บอกค่ะเชิญชวนนะคะเที่ยวเมืองร้อยเกาะเลาะครองร้อยสาย
ไหว้พระร้อยวัดมหัศจรรย์เมืองคนดีกับงานประเพณีชักพระทอดพระป่า
และแข่งเรือยาวจังหวัดสุราธานีตลอดเที่ยวกันได้ยาวเลย
ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ค่ะ
อย่างที่ท่านนายกเทศมนตรีท่านได้บอกนะโอ้เยอะจริง
เยอะจริงยิ่งใหญ่อลังการมากปีนี้เนี่ย
กิจกรรมเยอะของแน่นประชาชนก็มาร่วมงานกันเยอะเหมือนกัน
แต่ละที่แต่ละวัดก็มีการตกแต่งรถรากพนมพระมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วยนะคะ
สุดยอดเป็นอีกหนึ่งปีที่อยากเชิญชวนให้ไปเที่ยวกัน

โอ้นั่นน่ะสินะที่สุราชนี่มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย
แม่ผมก็เป็นคนสุราช อยู่เกาะสมุย เป็นคนติดเกาะคนสุราช
ตอนนี้ออกแล้ว ออกมาจากเกาะแล้ว ตอนนี้ออกมาแล้วไปเที่ยวสุราษฎร์กัน